ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

จันบานสวัสดีค่ะ

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ

คุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

เลิศพี่กาว
ลืมไม่ลืมไม่รู้หรอกนะแม่
พูดไว้เลยถ้าแม่ยังดูอยู่

ถ้ามีชีวิตและยังดูอยู่

จะบอกว่าแม่จะต้องเสียใจเพราะอะไรรู้ไหม

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะเชฟกระทะหล่อของเราเนี่ยนะ
หล่อฝีมือดีหน้าตาดีน่ารัก
อภิษเคยได้ยินถึงเชฟคนนี้นะ
เขาตามหากันให้ว่อนเลยพันทิพย์เลยนะ

หน้าตามันน่ารักทะลุจอ

มาดูรายการเรานี่นะคะแม่บ้านประจันบาล

คือ เชฟแม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์

เชฟแม็กวิทยวัฒน์เจิมสุรวงศ์

ให้กับร้าน Sport Dessert Bar ที่นิวยอร์กค่ะ
เชฟแม็กก็ยังใจดีสละเวลาที่มีอยู่น้อย
นิดมาสอนเมนูทำง่าย รสชาติเลิศ
ให้กับสองแม่บ้านสุดแซ่บอีกด้วย

โอเค สวัสดี ค่ะเช ฟ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานมากเลยนะคะ

ตัวจริงมันดีกว่าในเว็บอีกนะเนี่ย

เขาตามหาเชฟแม็กซ์กันแบบว่าเต็มไปหมด

เออทำไมเขาถึงต้องตามหาเชฟอะ
ก็เห็นในรายการแข่งทำอาหารอันหนึ่ง
แล้วก็เขาก็มาถามว่าคนนี้เป็นใคร
อะไรอย่างเงี้ย มันกระเด้งเข้าตาเขา
ใช่ไหม เออเชฟถนัดเมนูอะไรอะ นั่นสิ
ส่วนใหญ่ที่เรียนมาที่ทำมาตลอดส่วนใหญ่จะเป็นอาหารฝรั่งครับ

แล้วก็ขนมเบเกอรี่ด้วย

อาหารไทยคือช่วงนี้เป็นช่วงที่เดินทางไปทั่วทุกภาคครับ
ไปอย่างไปอยู่เชียงใหม่สองเดือนไปอยู่อีสานเดือนนึง
ไปเรียนไปเรียนกับชาวบ้านเลยครับ

แต่ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเป็นเชฟระดับนี้แล้วเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนอกจากไปเรียนรู้มาแล้ว

วันนี้เชฟจะมาสอนเมนูอะไร
วันนี้จะมาทำเป็นเมนูของว่างครับ

ชื่อก็น่าทานแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำดีมาเพราะมันน่าทานไปแล้ว ก็ นายเห็นหน้าเชฟเรารู้แล้วว่ามันต้องอร่อย ไม่ต้องทำสิอภิษ มันอร่อยแต่ว่า
เราก็ต้องรู้ให้คุณผู้ชมรู้ด้วยเอาเป็นว่าช่วงหน้าคุณผู้ชม

ฟเนี่ยไปหาวัตถุดิบให้เรานะคะ แล้วไปเตรียม
วัตถุดิบแล้วก็ช่วงหน้าเรามาทำกันค่ะ ไก่ทอดซอส มะม่วง โอ้ย ค่ะสอนไอด้วยนะคะเชฟค่ะสอนทำด้วยนะคะ